ส่วนที่กระบี่นะคะคุณผู้ชม ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุ
ครูหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตนาเหนือหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย

หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสุดท้าย

นำคนทรงเจ้านำหมอดูไปทำพิธีในป่า
เพื่อที่จะให้ความเชื่อเหล่านี้ช่วยบอกเขาทีว่า
คุณครูท่านนี้หายไปอยู่ที่ไหนค่ะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลนาเหนือ

พร้อมด้วยญาติพี่น้องของนางโสวันดี

หรือว่าครูโสหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตนาเหนือ
นำคนทรงหมอดูซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านศัยศาสตร์

พาไปทำพิธีในป่าชุมชนตำบลเขาใหญ่
หายตัวไปแล้วก็มีเส้นทางผ่านจุดตรงนี้ด้วย

แต่บอกไม่ได้ว่าอยู่แบบมีชีวิต
หรือไม่มีชีวิต ชาวบ้านเขาก็ออกค้นหากันค่ะแต่ว่าหาเท่า อืม
ไหร่ก็หาไม่พบ เพราะว่าป่าเนี่ยกว้างมากกว้างหลายร้อยไร่เลยก็
เลยมีการพักการค้นหาลงแล้วก็หารือกันอีกครั้งหนึ่งก่อน ด้านพัน
ตำรวจโทคุนินชุ่มจำรัฐรองผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภู
ธรอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ก็บอกว่า คดีนี้ตำรวจไม่ได้นิ่งนอน
ใจนะพอได้เบาะแสเพิ่มเติมจากญาติญาติแล้วก็ผู้นำใน
ท้องที่เนี่ยก็ได้เรียกบุคคลต้องสงสัยไปสอบปากคำเลย
แล้วก็ทำประวัติเอาไว้แล้วด้วยโดยเฉพาะบุคคลที่เป็น
เจ้าหนี้ของครูโสซึ่งบอกว่าครูโสเนี่ยยืมเงินไปหมื่นกว่า
บาท แต่ก็ต้องปล่อยตัวชั่วคราวไปเพราะว่าไม่มีหลักฐาน
นะคะ นอกจากนี้ชุดสืบสวนก็ออกตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามจุดต่างๆที่คาดว่าครูโสจะผ่านด้วยตอนนี้ก็ยัง
อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการหายตัวไป
ของครูโสก็ประมาณเก้าวันสิบวันแล้วเราไปสอบถาม
เพิ่มเติมกันกับท่านนายกอบตนาเหนืออำเภออ่าว
จังหวัดกระบี่นะครับว่าจะทำอย่างไรในการติดตามหาตัว
เราอยู่กับคุณสมคิตทองสงครับตอนนี้อยู่ในสายกับ
เราแล้วนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลครับผม ครับท่าน
สวัสดีครับ ได้ยินชัดเจนนะครับ ผมขออนุญาต ครับผมสวัสดีครับ
ถามย้อนกลับไปแบบนี้แล้วกันนะฮะว่าครั้งสุดท้ายมีคนพบ
ครูโสที่ไหนแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ครูโสไปทำก่อน
จะมาทราบว่าหายไปนี่คือยังไงฮะท่านครับ ครั้งสุดท้าย
ก็ได้คนที่ไปพบก็คือวันสุดท้ายก็คือวันวันพุธ
วันที่ยี่สิบสองครับหกโมงเช้า ครั้งสุดท้ายนะครับ ครับ
ไปพบครูโสที่ไหนตอนนั้นฮะ ก็มีคน เห็นว่าครูโส
ขี่รถจักรยานมาแล้วก็มี มีผู้ชายคนหนึ่งมามา เหมือน
กับมามามาดักรอครับ ครับมาดักรอแล้วก็มีปากเสียงกัน ค่ะ
กับครูโส อ๋ออันนี้คือมีคนเห็นเลยใช่ไหมฮะ นี่มี
คนเห็นครับแต่ว่าเป็นผู้ชายเขาไม่ไม่ไม่ไม่สามารถ
จะรู้บอกว่าจะเป็นจะเป็นใครคนที่ไหนไม่ไม่รู้จักครับ
ผม คือไม่สามารถจะชี้แจงเรื่องของบ่อแสหรือว่า
รูปภัณฑ์คนที่ไปเจอวันสุดท้ายนี่คือไม่สามารถ
จะบอกได้เลยเหรอครับว่าเป็นใคร ไม่ได้ครับเพราะว่าระยะ
ทางประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับที่ผู้หญิงอีกคน
เขาเห็น อืม ครูโสมีปัญหาหรือว่ามีบุคคลคู่
ขัดแย้งอะไรบ้างไหมคะ ถ้าพูดถึงปัญหาก็ปัญหาที่
ที่ที่ผมพอจะทราบก็คือคือเรื่องน่าจะเป็น
เรื่องหนี้สินนะครับ ครับ ค่ะ จำนวนเยอะไหมคะเป็น
เป็นหนี้สินกับใครเหรอคะ กับใครบางคนผมก็ไม่ทราบ
แต่ว่ามีคนมา โทรแล้วก็มาที่ศูนย์พัฒนาเด็ก
ล็ก ของตำบลนาเหนืออยู่เรื่อยๆครับผมอืม ครับครับค่ะ
ท่านนายกฮะตอนนี้เราตั้งประเด็นการหายตัวไปแสดงว่า
เราตั้งคือเรื่องของความขัดแย้งอาจจะเป็นเรื่องส่วน
ตัวก็ดีหรือว่าเรื่องของหนี้สินถูกต้องไหมครับ เรื่อง
ส่วนตัวน่าจะ เรื่องส่วนตัวกับหนี้สินถ้าให้ผม คิด
ตามความรู้สึกน่าจะเป็นเรื่องหนี้สินมากกว่าครับ
สินมากกว่านะฮะครอบครัวมีความสงสัยบุคคล
ใกล้ชิดคนใดเป็นพิเศษของคุณรูโซบ้างไหมครับ โอ้จ
จริงแล้วนอกจาก ทางครูโสมี เล่าพฤติกรรมกับแฟนบอกว่า
นายเล็กเหรอครับ ครับนายเล็ก เพราะโทษนะเพราะกูโทรบอก
แฟนที่ว่า คนที่ชื่อนายเล็ก คนที่ชื่อนายเล็ก
นี่มาข่มขู่ ถึงกับชีวิตนะครับ ค่ะ ได้บอกไหมครับว่าในเล็กนี่คือเป็น
ใครครับเป็นเจ้าหนี้หรือว่าเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับครูโสยังไงบ้างครับ
เป็นเป็นเจ้าหนี้ครับเป็นเจ้าหนี้ อ๋อฮะ อืม แล้วตอนนี้เห็นที่บอกว่าชาวบ้านแล้วก็
ครอบครัวญาติญาติพยายามช่วยกันตามหาในป่าตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ความคืบหน้าช่วงนี้ก็ยังยังตามที่ค้นหาก็ค้นหาอยู่เรื่อยๆแต่ว่า อ่า
คืบหน้าว่าว่าจะคาดจะเจอวันไหนก็ยังยังยังยังไม่มีวิแววเลยครับผม ก็คือยังหาต่อเ
ตอนนี้ หาไปในพื้นที่ได้เยอะแล้วหรือยังคะ เห็นว่า ป่ากว้าง ค่ะ พื้นที่หาภายในพื้นที่ พื้นที่แล้วก็ในป่าแล้วก็สวนสวนป่าของตำบลเขาใหญ่แล้วก็
ตามโรงพักต่างๆก็ได้ไปติดต่อ แล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ถือหมายอยู่แต่ก็ยังยังยังไม่ไม่ไม่มีข่าวคืบหน้าครับผม
ครับครับทางครอบครัวเองเห็นบอกว่าใช้เรื่องของศัลยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องในการค้นหาตรงนี้ข้อมูลพอจะมีเบาะแสอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างไหมครับท่านนายก
ก็ก็มีอยู่ครับก็มีมีบ่อแสอยู่ก็หาตาม ทางตามหมอดูหมอศัยศาสตร์บอกว่า น่าคาดว่าจะอยู่

กันแบบนี้ซึ่งเบื้องต้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการทวงหนี้นะครับ
ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าในเล็กนั้นเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับ
การหายไปของครูโสด้วยหรือไม่ นะครับใช่ค่ะ